แต่จะพาคุณผู้ชมไปที่ระยอง
ไปที่นี่นะไปขอพรกับอะไร

งานนี้มีนักร้องสาวไปขอโชคขอลาบกันด้วย
เธอขอได้อะไรรีบตามไปดู
ทำงานหลายปี ยังไม่พ้นจากความปวดร้าว มาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ ฝากชีวิตตัวลูกเป็นสิ่ง สักคน
โอมสิทธิเท้าฟื้นจรัญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา
ปรบมือดังให้กับนักร้องสาวสวยหมดจด
รสสุคนสุวัสศรีกับเพลงคาถาขุนแผน

นี่ไงณที่แห่งนี้ที่ที่ทุกท่านมารวมตัวกัน
ได้เวลาแล้วที่จะไปขอโชคขอลาบใช่ไหม อ้าว

ไม่ได้มาร้องไม่ได้มาฟังคงฟังเพลง

ที่ไหนก็ตามให้รีบตามไปที่นี่เลยคุณผู้ชม
ที่วัดเนินศุกร์หรือวัดละโอกตำบลทุ่งควายกินอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
สาวสวยคนนี้คือคุณส้มรสสุคลสุวศรีอายุยี่สิบเก้าปี
เขาเป็นนักร้องเพลงดังมีหลายเพลงเลยนะ
อย่างที่เธอร้องไปเมื่อสักครู่คือคาถาขุนแผนหลวงพ่อกลวยไง
มาร้องเพลงถวายเจ้าแม่ประทุมเกษรค่ะ
เธอบอกว่านอกจากร้องเพลงถวายแล้วยังต้องมาขอพรขอโชคขอลาบ

ต้องเดินขึ้นบันไดไปบนเขาหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดขั้น
ไปดึกดื่นมืดแบบนี้แหละ
แค่สิบคันผมก็ขาเปรี้ยแล้ว
กำลังจะบอกว่าคุณชนะคงไม่ได้ขึ้นไป
บอกว่าพอเราตั้งใจแล้วเราจะไปถึง
พอไปถึงปุ๊บจุดทูปเสี่ยงทายก่อนเลยค่ะ
ทูปที่เธอจุดเป็นสีแดงแบบนี้

จุดปุ๊บได้อะไรเดี๋ยวให้คุณผู้ชมรอดูเอาเอง

เดินลงมา๑๔๗ขั้นลงมาไหว้ทาเวสวันโน
แล้วก็ร้องเพลงของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันท

แล้วงานนี้ก็ต้องมีการจุดทูปอีกครั้งหนึ่ง

แล้วทั้งสองที่ปรากฏออกมาเหมือนกันเหมือนกัน

หมายความว่ามาจากล็อตเดียวกันบริษัทเดียวกัน

มันต้องเป็นอย่างนั้นแน่เลย
มันก็จะพูดยากนะ
แต่บางทีมาจากบริษัทเดียวกันที่เดียวกัน

ก็นี่ไงมันถึงเป็นความบังเอิญที่หลายคนก็คือฮา

คุณผู้ชมฟังทาเวสุวรรณและเจ้าแม่ตะเคียนวัดเนินศุกร์นี้นะคะ

เคยให้โชคให้ลาบให้พรกับคนที่มาขอหลายทีแล้ว

รางวัลเลขท้ายสองตัวสามตัวก็มีมากมาย

ร้อยสี่สิบกว่าขั้นใช่ไหม เดี๋ยวจะขึ้นไปเลย ถูกต้อง
เพื่อที่จะเป็นผู้โชคดีคนต่อไป

หลายคนก็หวังแบบนั้นก็เอามาฝากให้คุณผู้ชมมีกำลังจิต

ใครผ่านไปแถวจังหวัดระยองก็ไปกราบไหว้ขอพรกันเลย

แต่ดิฉันก็เล็งไว้นะ ไม่มีใครเห็นไม่

แล้วแต่ความคิดจินตนาการแต่ละคน